คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ของเด็กช่างกันหน่อยค่ะ
คราวนี้มีความสูญเสียเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
เพราะว่ามีคนร้ายมายิงนักศึกษา

คือจ่อยิงเลยจ่อยิงเข้าที่หมวกกันน็อกเนี่ย
แต่ทีนี้กระสุนมันเข้าไปทะลุขมับซ้ายขมับขวาเลยนะฮะ
ซึ่งทางด้านแม่ของผู้เสียชีวิต
ก็ได้นำศพลูกไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ฉะเชิงเซา

มันเป็นเรื่องของปมความขัดแย้งของสถาบันนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อย
เพราะว่าจับเหตุการณ์นี้ได้เนี่ยช็อตนี้เลยค่ะคุณผู้ชม บริเวณปากซอยราชอุทิศ ยี่สิบสาม ที่แขวงแสนแสบเขตมินบุรีนะคะ เป็นคนร้ายเป็นผู้ชายสองคน แต่งกายด้วยชุดดำแล้วก็ดูสิคะปิดหน้ามิดชิดเลยอะสวมหมวกกันน็อกแบบเนี้ย
ไปกระหน่ำยิงนายนพก้าวสุคลธรัฐ
หรือว่าน้องแบงค์อายุ สิบเก้า ปี
เป็นนักศึกษาโรงเรียนมีนบุรีโปรลีเทคนิคแผนกช่างยนต์

ซึ่งสภาพศพก็ถูกยิงเข้าที่บริเวณท้ายทอยซ้ายทะลุหน้าผากขวา
ห่างออกไปก็ไปเจอหมวกกันน็อกเปื้อนเลือด
แล้วก็มีรอยกระสุนยิงเข้าระหว่างกลางของหน้ากากหมวกกันน็อก

ใช่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่นายนพก้าวก็ออกมาจากสถาบัน
แล้วก็มีเพื่อนนั่งซ้อนรถจักรยานยนต์มาด้วยนะ

เพื่อนก็ถูกไล่ยิงเหมือนกันแต่เพื่อนวิ่งหลบหนีไปได้
นายนพก้าวถูกยิงคนเดียวแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งพนักงานร้านสติ๊กเกอร์ที่อยู่ในระแวกใกล้จุดที่เกิดเหตุ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มาเร่งเครื่องมา
แล้วหลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์ก็ค่อยผ่อนเครื่องลง
จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังค่ะประมาณ สี่ถึงห้า นัด
แล้วก็คนตะโกนบอกว่าเนี่ยมีคนยิงกันมีคนยิงกัน
พอออกมาดูพบว่ามีคนเสียชีวิตแล้ว
เดี๋ยวไปฟังเสียงคนที่อยู่ในระแวกที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ
ได้ยินเสียงมอไซค์ครับ

ประมาณสี่นัดนะครับน่าสี่นัดต่อเนื่อง
ไปเห็น นักเรียนเขานอนอยู่

ตรงศีรษะเลยครับ ตอนนั้นคือเขาเสียหรือยังหรือว่ายังโอดยังโอยยังร้อง
ยังครับแต่นอนนิ่งแต่เพื่อนเพื่อนเขาร้องไห้ครับ
คอยบอกตลอดอย่าหลับอย่าหลับ
มาฟังอีกคนนึงนะคะก็คือคุณป้าคนนี้ค่ะ
เขาอยู่ในร้านล้างรถคนนี้นะคะ
เขาอยู่ในร้านล้างรถอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
สักประมาณห้าสิบเมตรซึ่งคุณป้าเขาก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเป็นเสียงปืนมาก่อน
ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดตอนแรกเนี่ยนึกว่าเสียงประทัด
หรือว่าเสียงยางรถอะมันระเบิด แต่พอรู้ว่าเป็นเหตุยิงกัน
คุณป้าก็ตกใจกลัวค่ะหลบอยู่ด้านในร้าน
เพราะว่ากลัวจะโดนลูกหลงแล้วก็บอกด้วย

เพราะคนร้ายเขาไปก่อเหตุช่วงเช้า
จุดตรงนี้มีเด็กช่างต่างสถาบันมาไล่ตีกัน
มาก่อเหตุกันประจำเลยแต่ว่ารอบนี้ถือว่าแรงมาก
แล้วก็ไม่คิดว่าจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นคนที่อยู่ในระแวกใกล้เคียง
เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นคนที่ได้ยินเสียงเหตุการณ์
ทีนี้คุณผู้ชมเรามาพูดคุยมาสอบถามกับคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็คือคุณแม่พรพันธ์ปาลกวงณอายุทยา
คุณแม่ได้เดินทางมารับศพลูกชายที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ก็จะนำร่างของลูกชายไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ที่วัดนพเกตวนารามที่ฉะเชิงเศร้า
เราก็มีโอกาสได้คุยกับคุณแม่
คุณแม่ก็ได้พูดนะว่าลูกน้องแบงค์ไม่ใช่เด็กก้าวร้าว
เป็นเด็กเรียนเก่งชอบทำกิจกรรมชอบเล่นเกมเก็บตัวอยู่กับบ้าน
ไม่ชอบดื่มเหล้าหรือว่าไปทะเลาะวิวาสกับใคร

แล้วแม่ก็คิดว่าลูกน่าจะเป็นแพ้รับบาป
โดยการที่ตกเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ครั้งนี้
แล้วแม่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างสถาบันนะคะ

ให้ลูกระมัดระวังตัว
แต่ลูกเองก็ชอบที่จะเรียนด้านนี้

คุณแม่ใจสลายเลยนะคะฟังคุณแม่ค่ะ
นี่ค่ะพอเจอเหตุการณ์แบบนี้แม่บอกว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้

เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวคนร้ายได้ก่อนวันเผาศพน้อง
มากมันเกินกว่าเด็กทั่วไปที่จะจับปืนได้
รวมถึงวิถีกระสุนปืนที่ยิงก็แม่นเกินไป
อันนี้แม่เลยติดใจว่าทำไมถึงเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญเรื่องการใช้ปืน
ส่วนที่มีคำถามว่ายิงผิดตัวหรือเปล่า
เพราะว่าทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับเพื่อนของแบงค์คนหนึ่ง

ในวันเกิดเหตุแบงค์มาหาเขาที่บ้านนะครับ
แล้วจริงแล้วคนที่ควรจะตายเนี่ย
คือตัวเขานี่เพื่อนแบงค์บอกนะครับ
แบงค์บอกว่าผมรู้ดีว่าคู่อริเป็นใคร
และเป็นคู่อริที่มีมานานต่อเนื่องเกือบเก้าปีแล้ว

ผมเองก็มีเรื่องทะเลาะวิวาสกับกลุ่มคนดังกล่าว

ดังนั้นก็คงเดาไม่ยากว่าคนก่อเหตุคือใคร
จากนี้ไปขอให้เป็นกระบวนการตามกฎหมาย
แต่คนที่ตายไม่น่าจะใช่แบงค์

เพราะเขาเป็นคนมีเรื่องกับคู่อบริแท้นะครับ
นี่ก็ทำให้ตำรวจยังคงต้องสืบสวนประเด็นนี้อยู่
ตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นปมขัดแย้งระหว่างสถาบัน

แต่ว่าประเด็นอื่นทั้งปัญหาทะเลาะวิวาดกันเรื่องส่วนตัว

ใช่ค่ะคือเรื่องนี้พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวง
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็มีการเรียกประชุมชุดสืบสวน
แล้วก็สั่งการแล้วนะคะให้ไปตรวจสอบเส้นทางหลบหนีของคนร้าย
แกะรอยเลยค่ะจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็คาดว่าจะทราบตัวผู้ที่ก่อเหตุ
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีได้เร็วนี้
ส่วนตอนนี้ทางสถาบันเองก็บอกว่า
ปิดการเรียนการสอนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

จากห่วงเรื่องของสภาพจิตใจของนักเรียนทุกคนในสถาบัน
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาสถาบันก็มีการปลูกฝังมาตลอดนะคะ
เรื่องของการไม่ทะเลาะวิวาดกันแบบนี้ค่ะ
คือตอนนี้ตำรวจก็ไล่เช็คประวัติกลุ่มเสี่ยงที่เคยมีเหตุวิวาดกันระหว่างสถาบัน
ในพื้นที่ของบกนสามก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามสถาบันด้วยกัน
ตอนนี้ก็ต้องเช็คทั้งหมดเลยนะครับ